สวัสดีครับ

ก็เป็นสิ่งที่พวกเราถามหากันอยู่แล้ว

เรารู้กฎิกามากน้อยแค่ไหน

ลูกการเล่นที่มันผิดกติกา

ซึ่งเรื่องนี้ผู้ตัดสินเขามีหลักวิธี
การคิดแล้วก็มีการฝึกซ้อมกันพอสมควรนะครับ
แต่แน่นอนสถานการณ์จริงมันเกิดความกดดัน

ในบางเวลาแต่วันนี้เราจะมา

เพื่อแน่นอนให้รู้
ในเรื่องของวิธีการเล่นของผู้เล่น

แล้วก็พี่ประเสริฐก็ควรจะอยู่กับเราอีกหนึ่งสัปดาห์

มันมีหลักการคิดอย่างไรมีกี่กรณี

มันจะมีเคสที่เกิดขึ้นในช่วงเล็กแรกหรือว่า
ที่ผ่านมาที่หลายคนน่าจะคาใจผมเอง

แบบนี้ผู้สินทำหน้าที่ถูกต้องไหมในเกมนั้น
หรือว่าเกิดความผิดพลาดอย่างไรนะครับ

ฟาวแน่นอนมันก็มีเคสที่

หลายเคสเหมือนกันแต่เราคงคัดมาได้หมด

เคสพวกนี้เป็นประโยชน์กับคนดูจริง

แล้วก็คงจะต้องถามถ่ายกันนะครับว่าสุด

ไล่เรียงกันตามลำดับที่เรารวบรวมมาให้

คู่ระหว่างกรมทางหลวง

อ่า

หลายคู่ ที่ เก็บจังหวะฟาวมาให้ดูกัน ใช่ครับ หลาย เหตุการณ์

เคสของเกมคู่ระหว่างสุราชนะครับ

เนี่ยครับ การเข้าไปต่อว่าผู้ตัดสิน
ครับ ในจังหวะแรกมีการมีการฟาวล์เกิดขึ้นแล้วนะฮะ
แล้วก็คู่กรณีจะเป็นคนละคนละคนกัน
แต่ว่าในกรณีนี้มีผู้เล่นหมายเลขสอง
ได้เดินเข้ามาพูดคุยแล้วก็
จากการสอบถามผู้สินปรากฏว่ามีการใช้คำพูด

จึงพินาว่าเป็นการด่าผู้ตัดสินก็
จะเข้ารักษณะของการลงโทษด้วยโทษใบแดง

ถ้าเราถ้าเราอ่านปากไม่ออกเนี่ย

แต่ว่าอันนี้คือทางฝั่งของคณะกรรมการประเมิน
เราจะเชิญทางคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาคุยแต่ว่าในกรณี
นี้ไม่มีการโต้แย้งครับ เพราะว่าทั้งทั้งคู่กรณีบอกว่าชัดเจนในเรื่องของการใช้คำพูด หยาบคาย อืม อ่าเขาก็ยอมรับ

ถูกต้องกับการตัดสินด้วยการลงโทษแบบนี้ถูกไหม

ก็จะเข้าเข้ากรณีของการลงโทษด้วยด้วยใบแดง
ซึ่งเป็นอำนาจผู้สินสามารถทำได้
ถ้าเขาเห็นว่าถูกแซงชั่นจากผู้เล่น
หรือถูกใช้คำพูดที่ลักษณะดูหมินหยาบคายอย่างนี้ครับ
คืออย่างการพูดที่เป็นการด่าทอเนี่ย

ก็สามารถที่จะถ้าเกิดเป็นเข้าข่ายทำร้ายร่างกายนี้ก็เรียบร้อย
ก็จะเข้าลักษณะของการที่ที่จะพิจารณา

พยายามเข้ามาทำร้าย

เพราะว่าเพราะส่วนใหญ่ผู้ตัดสินจะเข้าใจผู้เล่นว่า

กฎิกาออกไว้ว่าต้องแดงก็ไม่ใช่แดงเสมอไป

ท้ายฤดูกาลปีที่แล้วนะครับ ใช่ครับ

เหนี่ยวรั้งกันก่อน แล้วก็

เขาแย่งบอลในกลางสนามอีกครั้งหนึ่ง

ครับ นะครับปล่อยเล่นต่อไป ซึ่ง

ก็แจ้งมาว่าเป็นการ วิ่งเข้า

เท้าเนี่ย และในจังหวะที่ชน

แล้วก็มีการเอาเท้าเข้ามาก็ปะทะกัน
ซึ่งในตำแหน่งที่ผู้ตัดสินยืนเขามองเป็นแบบนั้น
ในทางเราพิจารณาเรามาตรวจสอบแล้ว ก็ก็พิจารณาได้ว่าผู้ตัดสินอาจจะเห็นแบบนั้น
นะครับแล้วก็ก็มีคณะกรรมการพิจารณาต่อไปว่า ลูกอย่างเนี้ย การที่เขาไม่เป่าฟาวล์เป็นไปตามกติกาไหม นะครับครับ
ก็ก็จะมีการสรุปโดยคณะกรรมการต่างๆ แล้วก็สรุปว่า ลูกอย่างนี้ ก็เป็นการเล่นที่สามารถเล่นได้
แล้วก็ทั้งสองทีมเมื่อมาดูเทปในภายหลังแล้วเนี่ยก็ ก็ก็เห็นด้วยว่าลูกอย่างเงี้ยตั้งแต่ต้นเกมมามีการเล่นลักษณะนี้มาหลายครั้งนะครับ
แต่ว่ามุมมันอาจจะเปลี่ยนไปเหลี่ยมมันอาจจะเปลี่ยนไปครับ
คือในมุมของทีวีเนี่ยเราเห็นภาพช้าหลายครั้งอาจจะมองหนักบ้างเบาบ้างแตกต่างกันไป
นะครับว่าเกิดการแย่งบอลโดยที่ไม่ได้เข้าข้างหลังด้วย

คู่นี้เนี่ยก็เป็นคู่ที่หลายคนตั้งคำถามเหมือนกัน
ถ้าใครติดตามในช่วงเล็กแรกของรูปการนี้นะครับ
คู่ระหว่างห้องเย็นท่าข้ามกับทางชนบุรี

ลูกนี้ก่อนลูกของสรษักภูลจังหรีดครับ
ใช่จังจังหวะนี้ในภาษาบอลเรียกว่าเข้ามายันนะฮะเข้ามายั

อันนี้เป็นเป็นเคสต่อไปซึ่งต่อเนื่องกัน

ชลบุรีโดนผู้เล่นผู้เล่นถูกใบแดงถึงสองใบแดงติดต่อกันฮะครับ
อันนี้ผู้ตัดสินมองว่าเป็นการป้องกันโอกาสในการเป็นประตู
เพราะว่าในเกมเนี่ยหมายเลขแปดสิบแปดเนี่ยทำลักษณะอย่างเงี้ยไปหลายครั้งแล้ว
และเป็นประตูเป็นประตูด้วยเขาจะมีความเร็ว
เพราะฉะนั้น เคสแรกนี้คือตอนนี้ยังห้าต่อห้าแล้วโดนโดนใบแดงกรณีนี้
เป็นการเป็นการยันเข้ามาที่หัวเข่าซึ่งตำแหน่งไม่ใช่ตำแหน่งเล่นบอล
ก็จะถูกพิจารณาว่าเป็นการทำร้ายคู่ต่อสู้นะครับ
หลังจากนั้นไม่นานก็นะฮะเราดูว่าลูกนี้เป็นการโอกาสในการป้องกันประตู
เพราะผู้เล่นฝ่ายรับเนี่ยผู้รักษาประตูไม่อยู่ที่ประตู
กำลังจะผ่านบอลมาให้ผู้เล่น ถ้าในจอจะเห็นว่า มีผู้ เล่นสีขาว อีกคนหนึ่งอ่า รอ รออยู่
ซึ่งถือว่าเป็นการป้องกันโอกาสในการไปประตูอย่างชัดแจ้ง
โดยการทำผิดกติกากับคู่ต่อสู้ที่ต้องลงโทษด้วยโทษโดยตรง
ฟุตบอลเลยว่าป้องกันโอกาสในการเป็นประตูอย่างชัดแจ้ง
ซึ่งยิงแล้วจะเข้าหรือไม่เข้าเราไม่เราไม่ดูตรงนั้น
เราดูกันว่ามีโอกาสไหม แล้วโอกาสเนี้ย ครับ

แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าไปเตะสมมุติสมมุตินะครับ

ผมผมล้มสะดุดขาตัวเองแล้วผมไปชนเขาทำไงอะ
ต้องมองดูว่า เป็นลักษณะของการ การเล่นที่ เข้าไปแล้วเนี่ย
ทำให้คู่ต่อสู้เสียโอกาสไหมถ้าเสียโอกาสก็จะพิจารณาอย่างเดียวกัน
คืนนี้ก็น่าเห็นใจผู้ตัดสิน นิดนึงตรงที่ว่า เกมมันเร็วแล้วมัน ก็ไม่ได้มีภาพช้าดูดูแบบเรา นะครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับอืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็ น่าจะเป็นสิ่งที่ ต้องต้องทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับในเรื่องของการพิจารณาแบบนี้นะครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวก็คงต้องมีการพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับหลังจากนี้ไป
เดี๋ยวทีมงานมีอะไรนะครับเมื่อสักครู่หนึ่ง

แต่ปรากฏว่าผู้เล่นที่อยู่ด้านข้างของ ของทีมที่จะเข้ามาแย่งเนี่ย

เพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้ถือว่าผู้รักษาประตูเนี่ย
เจตนาเข้าไปเล่นและทำให้เกิดการบาดเจ็บต่อคู่ต่อสู้ ครับ
และเป็นการเข้าเล่นที่ เข้าเข้าข่ายที่จะเป็นใบแดงได้
ผู้สินพิจารณาให้ใบแดงตรงเลยฮะลูกนี้
เป็นการ กระทำผิดกฎิกาอย่างร้ายแรงในรายงานผู้ตัดสินเขียนมา
ซึ่งเราก็ดูแล้วว่าเข้ากรณีเข้ากรณีที่เกิดขึ้น

ลูกนี้ ลูกนี้ จังหวะจะเหมือนกัน แทบจะทุกประการ
เพียงแต่ว่าภาคียะเนี่ยไม่ยกเท้านำขึ้นไป อะ

แล้วคณะกรรมการพิจารณา ติดตามประเมินผลเนี่ย
ก็เอาเรื่องมาพิจารณาและส่งเรื่องให้คณะมารยาท
ตามดูว่ากรณีอย่างนี้ผิดพลาดผิดพลาดแล้วส่งผลต่อการเสียหายของเกมไหม
ที่จะลงโทษเนี่ยก็จะถูกกันกรองโดยคณะติดตามประเมินผล
ซึ่งสมาคมแต่งตั้งไว้ แล้วก็ส่งเรื่องต่อไปยังคณะกรรมการมารยาทวินัยและข้อประท้วง
ชั้น ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเป็นโค้ชหรือเป็นผู้ตัดสิน
จะต้องถูกเข้าลักษณะอย่างนี้หมดถ้าเราเห็นว่าผิดปกตินะครับ
ซึ่งเคสใหญ่สุดก็แน่นอนคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทและข้อประท้วง
ก็จะเป็นหลักใหญ่ของทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วก็จะรวมไปทั้งฟุตซอลฟุตบอล
ไปร่วมกันในการพิจารณาด้วยเหมือนที่เรามีประเด็นเรื่องของเวลาในการแข่งขัน
ใช่ครับชนบุรีกับสุราชก็สุดท้ายก็ไปจบตรงนั้น
ครับ เพราะว่าตรงนี้ต้องการให้ความยุติธรรมทุกฝ่ายนะครับ และถ้าพิจารณาแล้ว เห็นว่า
เขาไม่รับความยุติธรรมเขาต้องยื่นเรื่องอุทธรณ์มานะครับซึ่งก็จะมีคณะกรรมการอุทธรณ์เนี่ย
คอยตัดสินเด็ดขาดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าว่าจะมีประเด็นที่จะยื่นเรื่องมายังไงนะครับนะครับ
และทำกับผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม และทำในขณะที่บอลอยู่ในการเล่น
ถ้าเข้าองค์ประกอบสามอย่างนี้ ถือเป็นโทษโดยตรงหมด อ๋อ
แล้วถ้าในฟุตซอลเราเนี่ยโทษโดยตรงเรานับเป็นฟาวล์รวมด้วย
แล้วฟาวรวมเมื่อครบ ห้า ครั้งแล้ว ยังไม่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่เราจะบันทึกไว้ถ้าครั้งที่หกเมื่อไหร่จะมีการเตะจุดโทษจุดที่สอง
ครับใครทำผิดครั้งที่ หก ครั้งที่ เจ็ด ครั้งที่ แปด ครั้งที่ เก้า ไปเรื่อยๆ ก็จะถูกเตะที่จุดโทษ
ถ้าไปทำไกลกว่าเส้นประตูมากกว่า สิบ เมตร
แต่ถ้าเกิดใกล้กว่านั้นก็เลือกได้เลยว่าจะเอาจุดที่ใกล้กว่าหรือจะเอาจุดโทษติดที่สอง
อันนี้คือลักษณะของการฟาวซึ่งการฟาวก็แยกเป็นอีกว่า
ถ้าไม่เข้าสามข้อที่บอกคือถ้าไม่อยู่ในสนามไม่ทำกับผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม
หรือไม่ทำในเวลาการเล่นเนี่ยก็จะเป็นโทษโดยอ้อมครับผม
หลักใจความก็แน่นอนอาจจะเวลาให้เพียงพอที่จะอธิบายให้เห็นทุกกรณี
แต่ว่าเดี๋ยวจะได้เห็นในเลขที่สองเราจะพยายาม อธิบายตามจังหวะที่มันเกิดขึ้นในเกมนะ
เราพยายามทำการบ้านกันทั้งทีมงานของเราด้วยแล้วก็ผู้ตัดสินด้วยนะครับ
ยังไงต้องขอบคุณนะครับอาจารย์ประเสริฐพุทธศรีในวันนี้อีกหนึ่งกรณีนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
มาบอกโทษโดยตรงโดยอ้อมลักษณะการฟาวการพิจารณาโทษว่าแบบไหน

เราทิ้งท้ายนะครับในช่วงนี้ก็ไปดูเรื่องของการแต่งกายนักกีฬากันหน่อย

แต่งกายผิดระเบียบนี่คุณมีโอกาสโดนฆ่าโทษนะครับพักสักครู่ครับ
การแต่งกายที่ถูกกฎช่วยลดการคาดโทษ นักกีฬาฟุตซอลก็เหมือนกัน
แล้วอย่างไรถึงจะถูกกฎ เรามีคำตอบ
เริ่มจากชุดผู้เล่นทั้งสองทีมต้องมีเสื้อ กางเกง และถุงเท้า
ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ก็เพื่อให้ผู้ตัดสินสามารถตัดสินผลการแข่งขันได้อย่างไม่ผิดพลาดยังไงล่ะคะ
การสวมเสื้อข้างใน กางเกงรัดกล้ามเนื้อ หรือกางเกงปรับอุณหภูมิ
ก็จะต้องมีสีที่ตรงกับสีหลักของเสื้อและกางเกงด้านนอก
หากเสื้อและแขนเสื้อมีสีไม่ตรงกัน ให้ยึดสีของแขนเสื้อเป็นหลักนะคะ
ส่วนรองเท้าก็ต้องไม่เป็นอันตรายต่อตนเองและฝ่ายตรงข้าม
ถุงเท้าต้องเป็นไปตามกติกาที่กำหนด คือต้องเป็นรูปแบบและสไตล์เดียวกัน
หากมีการตัดถุงเท้า สีของถุงเท้าที่ตัดต้องเหมือนสีของถุงเท้าหลัก
และต้องทำให้เหมือนกันยกทีม และถ้าจะพันเทปที่ถุงเท้า
ก็ต้องเป็นสีที่เหมือนถุงเท้าหลักด้วยเช่นกัน
ข้อห้ามสำคัญ นักกีฬาห้ามสวมใส่เครื่องประดับบนร่างกายทุกชนิด
รวมถึงไม่อนุญาตให้พันเทปรอบแหวนหรือรอบข้อมือ
ยกเว้นกรณีเกิดอาการบาดเจ็บเท่านั้น
ถ้าไม่อยากถูกคาดโทษก็ต้องทำตามกฎกันนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน